เอากรณีที่หมอปลาไปพิสูจน์บ้านไฟไหม้ ที่สุรินทร์อะ คือมีแม่ลูกคู่นี้รู้ว่าหมอปลาจะไปมาดัก มาดัก หมอปลาช่วย ลูกแม่หน่อย ลูกแม่อายุยี่สิบเอ็ดเป็นอะไรก็ไม่รู้ วันพระวันโกนจะมีอาการแปที่สุรินทร์นะนะ อ่า อ๋อ ค่ะ ลกๆหมอปลาตรวจดูให้หน่อย
ก็ด่าหมอปลา ก็พูดภาษากุย ภาษากุยภาษาสวย ภาษาสวยนี่แหละภาษาที่ชาวบ้านภาษาสวยคืออะไร พี่พี่อย่ามือจับอย่ามือจับหลบหลบหลบ
ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ แต่ยังเป็นอย่างนี้เลยค่ะ บางครั้งเขาก็จะร้องไห้

แล้วก็จบด้วยแบบนี้ คุณอ้อม คือคนในคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดกรีดร้อง หงายหลังไป เลย ค่ะ
อ้อมเป็น นักศึกษานะครับแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ส่งเสียงร้องไม่ได้สติ
ตอนที่หมอปลาไปทำพิธีขับไล่บางสิ่งบางอย่างออกจากตัวคุณอ้อมให้
หมอปลาเอามือแตะไปที่ศีรษะจากนั้นอ้อมเหมือนมีอาการประหลาด
พูดจาแปลกพึ่มพำพึ่มพำสวดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพ่นน้ำลายออกมา
กรีดร้องกรีดร้องแล้วก็ทิ้งตัวสลบไปนี่ฮะ ถ้าจบจะเป็นแบบนี้
แต่พอสักพักอ้อมได้สติกลับมาก็มีอาการประหลาดอีกครั้ง

ตาขวาง นี่นี่ตาขวางก้าวร้าว
แล้วดูสิคือดึงแขนเสื้อหมอปลา

นะครับทำให้แม่ของอ้อมตะโกนบอกลูกไม่สู้นะไม่สู้
จากนั้นหมอปลาก็เอามือแตะลงที่ศีรษะของอ้อมอีกทีนึง
แล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่ตัวของอ้อมเธอควบคุมตัวเองไม่ได้
โอ้นานหลังไม่ค่อยได้ยินหมอปลาพูดแบบนี้
นะครับอ้อมเล่าบอกว่า ตอนเธออายุสิบสามเธอขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อน
จะไปเช่าชุดนางรำแต่ไปประสบอุบัติเหตุยางรถระเบิดรถคว่ำเลย
จนตัวเธอสลบไปไอ้ตอนสลบนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อเธอนะ
เธอเล่าให้ฟังว่าตอนเธอสลบเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมเหมือนมีวิญญาณเร่ร่อนเป็นยายแก่นะ
ชวนไปอยู่ด้วยเธอบอกเธอไม่ไปฉันไม่ไป
จากนั้นก็มีอาการแปลกมาตลอดเลยครับ
ครอบครัวอ้อมเนี่ยบอกว่าอ้อมเนี่ยมาสวดมนต์เย็นที่นี่กระทั่งกลับไปบ้านแล้วเกิดอาการประหลาดนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดปราสาทแก้ว
ครับระบุว่าน้องมีอาการประหลาดจริงๆแหละแต่เชื่อว่าเป็นโรคของกรรม นะฮะโรคของกรรมเพราะว่าครอบครัวเนี่ยไปสืบทอดรับผีบรรพบุรุษต่อๆกันมาแต่ถ้ามองอีกมุมอาจจะเกิดจากความเครียดมี แรงกดดันทำให้กลายเป็นโรคประหลาด ค่ะ ค่ะ

เรื่องต้นครอบครัวจะพาอ้อมไปปรึกษา

ที่บ้านที่เพชรชบุรีเลย
เดี๋ยวจะเดินทางวันที่แปดกันยายนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นครอบครัวที่รับผีบรรพบรุษต่อกันมา